หมูกระทะปะทะกระสุนโลกัน
หมูกระทะปะทะกระสุนโลกันคือเขย

คนที่มีเรื่องด้วยตามมาถึงบ้านจะเอาเรื่องของเขยฮะ
ตามมาเอาเรื่องกับเขยแต่ปรากฏว่าเขยหลบได้
หลบได้ไอ้หนุ่มคนนั้นที่เป็นคู่กรณียิงปืนเปี้ยงเข้ามาในบ้าน

และที่สำคัญคือเขยเหมือนพาซวยเพราะว่า
กระสุนที่ยิงมาเนี่ยฝ่าวงหมูกระทะโดนแม่ยาย

บ้านเลขที่สามทับหนึ่งหมู่เจ็ดตำบลเมืองคงก็คือ
อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
คนที่โดนยิงขาบาดเจ็บคือคุณละละดา
ธนิสาวงอายุห้าสิบแปดปีกระสุนเจาะแป๊กเข้าที่ขา

เรื่องของเรื่องพงศธรเขี้ยวกลาง

ไปมีเรื่องจากข้างนอกแล้วก็กลับเข้ามาข้างใน
คู่กรณีเขาไม่ยอมฮะตามกลับมาด่าด่าสุดท้ายแล้ว

แต่ควักอาวุธปืนมายิงหนึ่งนัดเต็มเลย
จนกระทั่งโดนคุณละระดาแม่ยายครับ
สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุหลบหนีไป
ตำรวจพอจะรู้ตัวคนที่ก่อเหตุ

เพราะเคยมีคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนมาแล้วครั้งหนึ่งฮะ
เหตุการณ์นี้หมูกระทะเนี่ยเกือบจะทำให้แม่ยายเฉียดตายนะครับ